ในช่วงแรกเราไปดูเหตุการณ์ความคืบหน้า

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมา

หลังจากที่ขับรถชนเรียบร้อยแล้ว
เขาก็หนีไปอยู่กับบ้านญาติที่จังหวัดชุมพรนะครับ
พลตำรวจตรีจิตจรูญศรีวณิช
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่น
เปิดเผยถึงความคืบหน้าในคดีที่นายอภิชาติแสงก่าน

ขับรถเก๋งพุ่งชนรถจักรยานสองคัน
เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตสองคน

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมา
บริเวณถนนศรีจันทร์บ้านโคกฟันโปง
ตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองขอนแก่นครับ

ตำรวจจับกลุ่มตัวนายอภิชาติได้แล้ว
หลังจากตำรวจชุดสืบสวนสืบทราบว่านายอภิชาติผู้ต้องหา
หลบหนีไปอาศัยอยู่กับญาติที่จังหวัดชุมพร
ก็ประสานไปยังตำรวจภูธรชุมพรให้เข้าจับกลุ่มครับ
ในเบื้องต้นนายอภิชาติรับสารภาพว่า
ขณะนี้อยู่ระหว่างการเตรียมนำตัว
ที่จะส่งตัวมาดำเนินคดีนะครับ
และจะมีการแถลงข่าวกับสื่อมวลชนวันพรุ่งนี้
ที่สถานีตำรวจภูทรเมืองขอนแก่น
จากนั้นพนักงานสอบสวนเจ้าของคดี
จะนำตัวนายอภิชาติไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ